เราจะพูดถึงเรื่องของทั้งช้าง
แล้วก็เรื่องของสัตว์อย่างควายด้วยนะครับ
ที่ชมบุรีเองนะครับมีควายท้องแก่ใกล้ตกลูก
พลัดตกคลองตายนะครับก่อนที่จะช่วยเหลือทัน
ส่วนที่สมุทรประการอย่างที่คุณอริยาบอกเรื่องของช้าง
คือช้างพลายตกท่อระบายน้ำ
แล้วก็ถูกไฟดูดด้วยนะฮะไปดูเรื่องนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ในการที่เจ้าหน้าที่
ใช้รถเครนในการยกตัวช้างพลายนำโชค
อายุสิบปีแล้วนะครับขึ้นจากท่อระบายน้ำ
บริเวณถนนเทพารักษ์ปากทางเข้าวัดบางพลีใหญ่
หรือว่าวัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
ก่อนที่จะต้องรีบช่วยเหลือเขาคุณ

ไม่สามารถยื้อชีวิตพลายนำโชคได้นะครับ
และท้ายที่สุดพลายนำโชคก็ล้ม

ค่ะเมื่อวานนี้เป็นข่าวช่วงสักประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ยนะ
หลายคนที่ติดตามข่าวนี้อยู่
ก็ส่งกำลังใจให้กับช้างพลายตัวนี้

คืออยากจะให้ช่วยเขาให้ได้นะครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ตายนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุควานช้างนำพลายนำโชค
จากจังหวัดสุรินเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสมุทรประการ

ให้คนซื้ออาหารเลี้ยงช้างซื้อกล้วยซื้ออ้อยเนี่ยนะฮะใช่
แต่สุดท้ายคือเขาไปตกท่อระบายน้ำหน้าร้าน
หมูกระทะ คือคุณมันมีไม้กระดานเนี่ยวางบังอยู่ข้างบนแล้วท่อเนี่ยมันประมาณเมตรหนึ่งคูณสองเมตร แล้วช้างเนี่ยมันก็ไม่รู้ไงพอไปเหยียบกระดานปุ๊บขาทั้งหมดเนี่ย
ท่อนะคะ แต่ตกท่อไม่พออย่างหนึ่ง
คืออีกอย่างหนึ่งก็คือถูกไฟจากป้ายโฆษณาที่พาดอยู่ตรงนั้นเนี่ย

จนช้างตัวนี้แน่นิ่งเลยนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งจะเร่งเข้าช่วยเหลือ
คุณดูสิต้องช่วยปั๊มหัวใจช้าง
แล้ววิธีการของเขาคือเอาเครนมายกช้างขึ้นมาก่อนนะ
พอมาวางในที่โล่งแล้วก็ปั๊มหัวใจ
เราไม่ค่อยเห็นภาพการปั๊มหัวใจช้างแบบนี้เท่าไหร่เลยนะ
ท้ายช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะครับ
นำโชคล้มในที่สุดนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้นำซากช้างไปไว้ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง
แล้วก็เช้าวันนี้สัตวแพทย์จากจังหวัดลำปางเนี่ย
จะเข้ามาพิสูจน์ซากช้างนะครับ
เพื่อหาสาเหตุของการล้มอย่างละเอียดอีกครั้ง
ใช่ค่ะแล้วก็ทางสัตวแพทย์กรมประสุทธิ์บางพลีเนี่ยนะ
ก็เตรียมจะแจ้งความต้องไปดูใบอนุญาตของควานช้างด้วย

เดี๋ยวตำรวจจะดำเนินคดีในข้อหาเคลื่อนย้ายช้างโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
การนำช้างเข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับ

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
เข้าช่วยเหลือควายอายุกว่า ยี่สิบ ปี

ตกคลองจมโครนในพื้นที่หมู่ที่เก้า
ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรีนะครับ
ก็เป็นควายของนายจรูนคงคำที่ปล่อยออกไปหาย่ากิน
แต่ว่าเกิดไปพลัดตกคลองในสวนปลาม
แล้วก็ได้นำรถแบ็คโฮลมาช่วยยกขึ้นจากคลอง
แต่ก็ต้องใช้เวลากว่า๑ชั่วโมงคุณ
เนื่องจากแม่ควายมีน้ำหนักกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม
สุดท้ายคุณไม่รอดนะครับ
แม่ควายก็ตายในที่สุดพร้อมกับลูกในท้องด้วย
โอ้โหเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับสัตว์นะ

ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะทั้งช้างทั้ง